ช่วงนี้ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันแล้ว

เป็นประจำเลยทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ

วันนี้ดูดูแบบว่ายิ้มสดใสดูแบบทรงผมสวอย

มีความสุขใช่ไหมคะอะไรที่ทำให้หมอไก่มีความสุขในวันนี้

แล้วด้านหน้านี้ค่ะหมอไก่ก็จะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมด้วย

ก็คือจะเป็นวัตถุมงคลนะคะจากวัดไร่ขิง

วันนี้นะคะก็จะเป็นตะกุด ตะกุดจันเพล โอ้
โอ้โหคนได้ไปรับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอน
พุทธคุณล้ำเลิศแบบนี้แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะรู้ว่าใครเป็นผู้โชคดีวันนี้
มาตรวจสอบดวงชะตาโดยรวมกันหน่อย
เพราะว่าวันนี้หมอไก่บอกว่าจะพาไปดู
ราศีที่มีเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงเป็นแบบ
ดวงเฮงงานเดิมก็ดีงานใหม่ก็ปัง
ไปดูกันว่ามีราศีอะไรบ้างดีกว่า
อ่านะคะราศีแรกที่ดวงดีนะคะ
ก็คือชาวราศีพฤกษกนั่นเอง
พฤศพเรียกได้ว่าเป็นอภิมหาเห็งไหมคะ
อ่าใช่ค่ะคือชาวราศีพฤกษกนะคะ
เรียกว่าชีวิตเนี่ยโอ้โหเหมือนฟ้าหลังฝน
ช่วงที่ผ่านมาชีวิตเหมือนกับแบบว่า
เดินไปบนทางลูกรังที่เปียก
คือมันมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหา
แต่ว่าตอนนี้เรียกว่าดวงขาขึ้นแล้ว

ก็คือดวงขาขึ้นเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยแล้ว
นะแต่ว่าชาวราศีพฤกษกคนไหนเนี่ย
ที่รู้ตัวว่าใจร้อน ให้หาน้ำเย็นมาไว้ใกล้ตัวเลย

แต่มันจะไม่ได้แบบดีแบบกระทันหันฉับพันธุ์
ดวงของเขาเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาเขาเป็นคนธาตุดิน
ธาตุดินเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะดีแบบค่อยดี

อ่าใช่นะคะแต่ว่าเวลาที่ดีแล้วเนี่ยมันจะดียาว

คือจริงแล้วไม่ใช่ว่าบทดวงจะดีปุ๊บจากร้ายดีมากเลย
ก็ไม่ใช่แต่ว่าจะค่อยเห็นเป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอน

ดีรู้ไหมเพราะว่าอะไรมันเหมือนเป็นการสร้างฐานไง

เป็นการสร้างฐานเรื่องของธุรกิจเรื่องของงานของคุณเอาไว้

ใจร้อนหมอไก่บอกแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วงานเดิมงานใหม่หรืออะไรมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับงานบ้างไหม
อ่าอย่างบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมามีปัญหามาก
ในใจก็เริ่มคิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานดีไหม

อ่านะบอกได้เลยนะคะว่าเวลาดวงดี จะทำงานเดิมก็ดี นะงานใหม่ก็ดี นะ ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ชาวราศีพฤกษกเขาดวงดี
ถ้าเขาย้ายงานไปเนี่ยเขาก็โอเคถือว่าดีมากเลยนะคะ
แต่ว่าดิฉันบอกว่างานดีแต่ไม่ได้บอกว่าคนดีนะ
ก็คือเขาเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานบริวารอะไรอย่างนี้อาจจะทำให้เขาปวดหัวปวดใจบ้าง
แต่งานเขาไปได้เรื่อยเรื่องอะไรเล็กน้อยเนี่ยเราอย่าไปใส่ใจมัน
ปล่อยวางบ้างตัดทิ้งบ้างอันนี้คือเป็นเคล็ดลับสำหรับที่หมอไก่อยากจะบอกว่า
อะไรที่มันเล็กน้อยก็อย่าเอามันมาใส่ใจ
ให้มุ่งหน้าโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำต่อไปดีแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนก้อนหินที่อยู่ในมือถ้าเราไม่บีบมันก็ไม่เจ็บ

ปล่อยไปแล้วกันเอาเป็นว่าใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันสำหรับราศีพฤศพ
เพราะว่ารับรองว่าดวงดีแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีราศีที่จะเป็นดวงอภิมหาเห็งอีก
นั่นก็คือ ชาวราศีสิงค่ะ

ใช่ค่ะชาวราศีสิงศ์นะคะช่วงที่ผ่านมาก็โอ้โหปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็มากพอสมควร
ช่วงที่ผ่านมาทำอะไรก็ถอนหายใจบ่อยมากเลยนะคะ
คือชีวิตมีความกดดันมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
นะแต่ว่าตอนนี้ดวงเริ่มดีแล้ว นะโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าอุ้ยดวงมันเริ่มโอเคขึ้น
อย่างบางคนที่ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะอาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนงานไปไหน
ก็มีโอกาสที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรนี่แหละค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งนะเช่นการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ
ว่ามีการโยกย้ายหน้าที่ความรับผิดชอบไปในทิศทางที่ดีขึ้น
หรือว่าถ้าสมมติว่าอย่างน้อยถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่ง

โปรเจกต์อะไรที่วางไว้มันจะเริ่มสำเร็จในช่วงนี้แหละ
ใช่ค่ะงานที่คุณรับผิดชอบอยู่งานที่เป็นหน้าที่ของคุณ
มีโอกาสที่จะแบบลาบลื่นมันเหมือนมันปลดล็อกชีวิตเรา
หรือว่าถ้าใครที่อยากจะย้ายงาน อ่าก็มีโอกาสได้ย้ายเหมือนกัน เปลี่ยนงานใหม่
มีโอกาสได้ย้ายงานอาจจะมีคนมาทาบทามว่าอุ้ยงานที่นี่ดีนะ
มีชวนไปทำงานที่ดีขึ้น
ก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น
หรือช่วงนี้เป็นโอกาสและจังหวัดดีในการที่จะขยับขยายเรื่องของการทำงานได้นะคะ
นี่คือราศีสิงศ์นะสำหรับคนที่ดวงดีจะเป็นอภิมหาเห็งในช่วงนี้นะคะ
ยังไม่หมดมีอีกหนึ่งราศีก็คือ
ชาวราศีมีนค่ะ ราศี
ชาวราศรีมีนนะคะเรียกว่าบุญเก่าเริ่มทำงาน เฮ้ย
บุญเก่าเนี่ยหนุนนำ
สิ่งที่ชาวราศรีมีนคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้
มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ
การงานมีโอกาสที่จะสมหวังแบบไม่คาดคิด
งานบางอย่างมันยากเราคิดว่ามันไม่น่าจะได้แน่เลย

มันอาจจะมาในช่วงนี้แหละแต่มาแบบ งงๆเหรอ อ่า ใช่
ใช่มาแบบว่าอุ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้ มันก็จะได้ อืม
มา ใช่ค่ะ อ่าใช่แบบฟุกๆอย่างนั้นเลยนะ คะช่วงที่ผ่านมาชาวราศีมีนอาจจะแบบว่าอุ้ยบ่นอะบ่น ตลอดเลยว่าโอ้ยงานมี ปัญหาอย่าง บางคนทำงานประจำ อ๋อก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ มาแบบ ฟลุก ค่ะ เออเหนื่อยจังเลย อ่า
อยากจะออกวันละร้อยรอบ
ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีถ้าใครมีความคิดว่า

งานเก่าทำอยู่แล้วมันเบื่อช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่มันดีขึ้น ถูกไหมคะอันนี้ก็คือเป็นดวงที่เรียกได้ว่าเป็นอภิมหาเฮงในเรื่องของการงานสำหรับช่วงนี้นะยังไงอยากให้ทุกๆคนเนี่ยอดทนแล้วก็ตั้งใจทำงานเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับมาทำงานแบบเดิมกันได้แบบร้อย เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะสู้ๆเป็นกำลังใจ ใช่ค่ะใช่ถูกต้อง
ให้แต่วันนี้แน่นอนมีหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะนั่นก็คือคุณ คุณณธวัฒน์ฉายสิริกุลค่ะเกิดวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกปีฉลู มาแล้ว
ถามมาถึงเรื่องของการงานพอดีเลยค่ะหมอไก่บอกว่า
หนึ่งถึงสอง ปีนี้เนี่ยการงานของเขาจะเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพด้วยรวมไปถึงเรื่องของเงินทองด้วยค่ะ
พื้นฐานดวงชะตาเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เกิดในปีฉลู

ดวงชะตาของคุณเนี่ยคือเวลาจะทำอะไรเนี่ย
มันต้องแบบว่าอาศัยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นหลัก
นี่คือปีฉลูเลยใช่ไหมคะแทบทุกคน
ใช่ค่ะคนที่เกิดในปีฉลูเนี่ยเวลาที่เขาจะเจริญก้าวหน้าเนี่ย
เขาจะต้องใช้เวลานิดนึงกว่าที่เขาจะรวยเนี่ยต้องกลางคนแล้ว

ใช่เพราะว่าเขาต้องเหมือนกับว่าบุกบั่นก็คือทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองนะคะ
เขาก็เช่นกันนะก็คือเขาเนี่ยจะต้องเหนื่อยต้องพยายามต้องแบบว่าลงมือทำด้วยตัวเองก่อน
ถึงจะได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนา
งั้นบอกแบบนี้ได้ไหมคือไอ้หนึ่งถึงสองปีนี้เนี่ยก็ต้องอดทนไว้ก่อน
แต่หลังจากไอ้หนึ่ง สอง สามปีเนี่ยอาจจะดีขึ้นเรื่อย

แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะช่วงที่ดวงดีจริงก็คือต้องช่วงสักประมาณปลายปีหน้า
ปลายปีหน้า ตอนนี้อดทนเอานะ ต้องอดทนก่อนในตอนนี้
อดทนไปก่อนเรื่องของการงานนะคะเพราะว่าหมอไก่บอกเสมอว่าฟ้าหลังฝนมันจะสดใสใช่ไหม
ใครที่มุ่งมั่นใครที่อดทนเราก็จะต้องเห็นผลลัพธ์มันอยู่ปลายทางอยู่แล้ว
อดทนเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะส่วนเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องสุขภาพนะคะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ
ทั้งตัวเขาเองนะเจ้าตัวเองด้วยก็คือต้องระวังสุขภาพของตนเอง
แล้วก็ต้องระวังสุขภาพของคนในครอบครัวผู้ใหญ่พ่อแม่
อาจจะต้องระวัง อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับโรคที่มันมันมันเรื้อรัง บ้างคะหมอไก่
มันเหมือนกับว่ามันเกิดมานานขึ้นมันเกิดมานานแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเพิ่งเกิด อืม
มันไม่ใช่โรคที่มันเกิดแบบฉับพลัน พวกแบบความดันเบาหวานหัวใจอะไร
นำยังไงดีให้ไปตรวจสุขภาพไหม
ก็คือต้องไปตรวจสุขภาพเพื่อเป็นการแก้เคล็ดด้วยแล้วก็เป็นการ check up ตัวเองด้วยว่าเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
ผมก็เหมือนกันไปตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีไม่เคยเจอเลย

ไม่เจอหมอไปตอนพักเที่ยงหมอพักตลอดเลย

หรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่สบายใจ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงดีที่สามารถไปตรวจสุขภาพได้ถูกไหมคะ

ก็อย่าลืมไปตรวจสุขภาพแล้วพาคนในครอบครัวไปตรวจสุขภาพพร้อมกันด้วยก็ได้นะคะ

เงินทองเออเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่คุณนัทวัฒน์อยากรู้มาก
ในเรื่องของเงินทองเนี่ยโอ้โหช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะนะคะ
เพราะว่าลำพังเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว
และเหมือนกับว่าเขาต้องรับผิดชอบชีวิตของคนอื่นด้วย

มันก็เลยทำให้แบบเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
ในช่วงนี้เนี่ยเน้นการออมเงินมากกว่าการลงทุนนะคะ
ในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าอะไร
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะลงทุนเสี่ยงดวงสักหน่อยก็ยังดี
ค่ะสักนิดสักหน่อยพอแบบติดปลายนวม

แต่ว่าก็อย่าไปลงทุนอะไรที่มันมากเกินไปในช่วงนี้

แล้วเรื่องของการเงินนี่จะต้องทำยังไงครับ
วิธีการที่จะทำให้การเงินเราดีขึ้นยังไงบ้างหมอไก่นะคะ

ขอให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ น้ำนะคะ เออ
เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าน้ำในทางโหราศาสตร์เนี่ย
หมายถึงเรื่องของพวกโชคลาบเงินทอง
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไปทำบุญวัดริมน้ำก็ได้
วัดริมน้ำหรือว่าการไปถวายน้ำปานะ นะ ค่ะ

หรือว่าการไปถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้

เพราะว่าหลายวัดอย่างที่บอกว่าในช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
หลายวัดก็ได้รับผลกระทบกันเยอะนะคะ

เพราะว่าทางวัดเนี่ยยังต้องมีค่าใช้จ่ายกันอยู่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ

ถวายค่าน้ำให้กับทางวัด

แต่อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะถามหมอไก่นิดนึงว่าในช่วงนี้หมอไก่ดูเรื่องของการทำงานใช่ไหม
มีวิธีการเสริมดวงยังไงให้กับทุกคนสำหรับช่วงการทำงาน

นี่บางคนงานโอ้โหก็ลำบากเหลือเกิน
ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเสริมดวงการงานให้เจริญก้าวหน้าให้ปังนะคะ
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง

ใช่ค่ะเช่นการถวายปัจจัยค่าไฟ

ก็ดีจะได้ โชดช่วงเลยจะบ้าแล้วถวายพระอาทิตย์
ร้อนไปเหรอเอาเล็กพอใช่ไหมคะ

การช่วยเหลือผู้ที่เขาพิการทางสายตาก็ได้เช่นกัน

เพราะว่าตาในทางโหรศาสตร์ก็คือดาวอาทิตย์

ถูกต้องก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีนะคะ
แต่แน่นอนนะคะวันนี้คุณนัทวัฒน์เป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
หมอไก่บอกนิดนึงว่าคุณนัทวัฒน์ได้ไปแล้วต้องทำยังไงบ้าง
จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของพวกเมตตามหานิยม
ถ้าทำงานเป็นพนักงานเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีเจ้านายอุปถัมภ์นะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าทำการค้าขายอยู่ก็จะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น

ใช่ค่ะก็คือให้ทางคุณนัทวัฒน์อยู่ในที่ที่สงบค่ะ
แล้วก็ทำการท่องอนุโมทนาก็คือท่องแบบเหมือนกับนึกถึงหลวงพ่อ
พ่อวัดไล่ขิงใช่ค่ะแล้วก็สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานเลยขอให้มีโชคลาภเข้ามา

ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้

อ่านะก็จะมาเช็คดวงนะคะสามราศีที่มีโอกาสได้โชคลาภ เออ
ราศีเรื่องโชคลาภติดตามในวันพรุ่งนี้นะ
ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่นะครับ ขอบคุณค่ะ